ทวงบันลังราชินีอินดี้
น้องลำไยหายทองคำ

งานนี้โอ้โหอาหากันแน่นอนนะคะ

ขายของกันไปเพลงก็ไม่ได้ร้องนะคะ
แต่ว่าน้องเนี่ยเกิดและโด่งดังมาจากงานร้องเพลง
มีเหรอคะที่ลูกทุ่งสาวอย่างเธอจะทิ้งสิ่งนี้
ล่าสุดมาเลยจ้ะในห้างประจักรชัย

เนรมิตผลงานเพลงซิงเกิ้ลใหม่
ให้กับน้องลำไยกับเพลงที่มีชื่อว่า

แล้วบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ของสาวลำไยเนี่ย

นี้ขนคอสตูมมาหลากหลาย
หมอลำพื้นบ้านก็มีพี่แจ๊ค

และที่แน่ทีเด็ดของน้องลำไย

ลุคไหนก็ลดหมดนะคุณผู้ชมนะ
ลำไยบอกแฟนเพลงผ่านบันเทิงไทยรัฐมา

แล้วก็ฟังเพลงไปพร้อมกันยี่สิบพฤศจิกายนนี้ค่ะ
รับรองว่าสนุกและมันอย่างแน่นอน